อีกเรื่องราวเรื่องหนึ่งยังไงก็ไม่จบฮะ
เรื่องของการเรียกเงินค่าทำศพไม่จบ
เพราะว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เหมือนเป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชน

ฮะ

เกิดเอาศพออกจากโรงพยาบาลเป็นโควิด
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่อะ ประมาณหมื่นห้านะ ก็คือ
แต่หมื่นห้านี่ไม่ไม่รวมโรงนะ
ใส่ลองปิด เพื่อเขาก็ทำกันขนาดเนี้ยครับเพราะที่ว่า

ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ครับเผาศพโควิดนะครับ
จ่ายค่าน้ำมันหกสิบลิตร

เป็นเงินอะค่ะเอาเป็นค่าเงินเลยค่ะ ก็เป็นเงินก็เกือบเกือบสองพันนะพันกว่าบาทพันเจ็ดพันแปด อ่าพันแปด

แน่นะครับพวกผมก็ไม่ค่อยจะมีนะ

เผื่อไว้น้ำมันมันขึ้นขึ้นลงลงอยู่ ผมก็ ผมก็ไม่ โอเคค่ะ แล้วแล้วมีอะไรคะ แล้วก็ค่าสับเปลือ สามพันห้า เท่าไหร่

แพงอะครับ ขาดสับเปลือสามพันห้า

มันคือความเจ็บมันคือความช้ำเหมือนโดนซ้ำกลางกระบาน
เป็นผู้สูญเสียจากสถานการณ์โควิดในเหตุการณ์นี้คุณแม่เขาเสีย
คือติดโควิดทั้งบ้านนะคุณแม่เสียเจอสองเด้งเด้งแรกก็คือเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลบอกเรียกค่าขนศพ
ค่าลำเลียงศพเนี่ยหมื่นห้าพอมาที่วัดเนี่ยเจอสับปะเลอเรียกอีก เจ็ดพันห้า
โดยเฉพาะค่าตัวสับปะเหร่อก็ปาไปเกือบครึ่งแล้ว โอ้ค่าตัวสับปะเหร่อนี่เหมือนนักฟุตบอลดีๆนี่เอง ครับ
สามพันห้าร้อย บาทฮะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แม้สุดท้ายเอาอธิบายไปแล้วเมื่อวานนี้
แม้สุดท้ายมีพี่กู้ภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐ
ร่วมกับทางวัดช่องลมท่านจะเมตตามากพาไปดำเนินการโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
แต่เหตุการณ์อย่างนี้มันสร้างความไม่สบายใจแม้ผอโรงพยาบาลจะมาชี้แจงแล้วว่านั่นเป็นพฤติกรรมส่วนตัว
ไม่มีอะไรเดี๋ยวลงโทษหนักเลยหนักยังไงฮะตักเตือนนี่หนักแล้วเหรอเออหนักแล้วตักเตือน
เพราะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวและยังไม่ได้เกิดความเสียหายแต่ประการใด
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยทางเจ้าอาวาสวัดที่มีสับปะเหลอพูดเมื่อสักครู่นี้
บอกชื่อวัดแล้วเพราะท่านอธิบายเองวัดสว่างอารมณ์อยู่ที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี
พระครูประหลัดสารวุฒิท่านก็บอกยืนยันอีกทีนะพระไม่มุสา
ทางวัดไม่เคยเรียกร้องค่าใช้จ่ายใดกับศพทั้งสิ้น
อ้าวไม่ได้ยินเหรอพระคุณเจ้าไม่ได้ยินหรือไง
สับปะเหลอเรียกเงินเป็นเรื่องส่วนตัว
เรื่องส่วน เอาเรื่องส่วนตัวเอ้าแปลว่าสับปะเลอใหญ่กว่าวัดเลย
นั่นสิคะ ตอบไม่ได้พระท่านไม่ได้พูดคำนี้
แต่การเรียกเนี่ยเพราะว่ามีค่าใช้จ่ายจริง

ช่วยแจกแจงหน่อยได้ไหม ค่าใช้จ่ายจริงมันมีค่าน้ำมงน้ำมัน
ก็ยืนยันว่าสับปะเหลอที่พูดเนี่ยเขาเป็นคนดีนะ
เขาเป็นคนมีศิลธรรมคนที่วัดและชาวบ้านย่านนี้
เขารักใคร่ชอบคอสับปะเลอท่านนี้มากเลยนะฮะ
สรุปใจความสำคัญคือเอาไม่ทางวัดไม่ได้เรียกแต่สับปะเหร่อเรียกก็เป็นเรื่องของสับปะเหร่อเว้ย
ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ว่ากันไปเอางี้อย่าหาว่าแนะนำ
ก็บอกแล้วกันว่าถ้าพวกคุณเจ้าจะเป็นแบบนี้นะฮะ
ขึ้นป้ายเลยว่าตายมีค่าใช้จ่าย
ไม่งั้นคนเขาก็จะมาอ้าวนึกว่าฟรีนึกว่าวัดท่านมีเมตตา
เพราะปกติเราใส่บาทเนี่ยเราก็ไม่เคยทวงของคืนจากพระรูปไหนเลย
ขึ้นป้ายเลยนะฮะพระคุณเจ้าฮะวัดสว่างอารมณ์ครับ
ยังไม่พอเช่นเดียวกับทางโรงพยาบาลเนี่ย
แม้จะแจ้งชัดแล้วว่า วัดโรงพยาบาลก็ไม่เกี่ยว

ทางโรงพยาบาลเองก็ควรจะบอกว่าทุกความตายมีค่าใช้จ่ายนะจ๊ะ
เพิ่มคำว่านะจ๊ะลงไปด้วยก็จะได้มีความละมุนละม่อมลงไปหน่อย ครับ
แต่เชิญทุกท่านเลยนะฮะวัดทุกแห่งในประเทศไทย
เชิญที่หน้าจอทีวี มีพระเมตตาจากสมเด็จพระสังฆราช อ่า
ประกาศผ่านสำนักเลขานุการสมเด็จพระสังฆราช
ประธานพระอนุเคราะห์แก่การชาปนกิจศพ
ผู้เสียชีวิตจากโควิดที่ขาดแคลน
สรุปคือจะยาวหน่อยนะครับสรุปใจความสำคัญคือ
ให้วัดสงเคราะห์หีบศพสงเคราะห์เชื้อเพลิงทุกรายนะ
แล้วนำความกราบทูลฝ่าพระบาทสมเด็จพระสังฆราช
เพื่อโปรดประธานพระอนุเคราะห์ต่อไป ให้วัดดำเนินการไปก่อน ค่ะ
แล้วพระสังฆราชเนี่ยท่านจะดำเนินการจัดการช่วยเหลือ
เยียวยาวัดต่างที่ออกค่าใช้จ่ายไปก่อนแล้วนะฮะ
เท่ากับว่านี่คือการรับสั่งให้วัดเดินหน้าสาธารณสงเคราะห์

ถูกด้วยประการทั้งปวงครับ เกื้อกูลประโยชน์มหาชนอย่างมิลดละประกาศไว้ตั้งแต่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขานุการสมเด็จพระสังฆราชนี่จึงเป็นรับสั่งของ ครับ
สมเด็จพระสังฆราชไปยังวัดทุกแห่งทั่วประเทศไทยแล้วนะฮะ จริง ๆ เลยฮะ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะนะคะ ถ้ายังมีข่าวออกมาอีกว่าเรียกตังค์เขาแบบนั้นก็ไม่รู้จะรอ ไม่ได้แล้ว